ข่าวแรกไปเริ่มดูที่เรื่องของเสือดำกันก่อน
คุณผู้ชมครับปปก็เตรียมลงพื้นที่ไปสอบสวน

เรื่องของที่นายเปรมชัยกับพวกนั้นไปติดสินบนให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็มีการเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาด้วยครับ

ผู้บังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

กับนางคณิตากรณสูตรนะครับ

ประธานกรรมการบริหารบริษัทอิตาเลียนไทย
ในข้อหาที่มีซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต

ฟริกาภายในบ้านพักซอยศูนย์วิจัย๓
ทั้งที่ในใบอนุญาตนั้นแจ้งว่าเป็นงาช้างภาษณะ
หลังจากนี้เนี่ยจะมีเมื่อวานนะครับ
ได้มีการรับแจ้งจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

แล้วก็เตรียมประสานขอข้อมูลในการจดแจ้งขึ้นทะเบียนครอบครองงาช้าง
ที่เอกสารรูปถ่ายที่ประกอบการขอขึ้นทะเบียน
จากฝ่ายที่รับแจ้งการครอบครองของกรมอุทยานไปประกอบสำนวน
ซึ่งเบื้องต้นก็ทราบว่างาช้างดังกล่าวเป็นของนางคณิตาครับ
จดแจ้งขึ้นทะเบียนครอบครองไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งจะนำไปเปรียบเทียบกับงาช้างที่ตำรวจยึดเอาไว้ว่าตรงกันหรือไม่
ส่วนจะมีการประสานขอเอกสารในการจดแจ้งจากนางคณิตาหรือไม่นั้น
พลตำรวจตรีปัญญาบอกว่าเนื่องจากเอกสารส่วนใหญ่อยู่กับกรมอุทยานนะครับ
และในวันเข้าตรวจคนที่บ้านพักก็ได้มีเอาบางส่วนมาแล้ว
ไม่จำเป็นต้องขอเอกสารเพิ่มเติมแล้วก็หากพยานหลักฐานครบถ้วนแล้ว
ตำรวจจะออกหมายเรียกให้นางคณิตาไปรับทราบข้อกล่าวหา
โดยเชื่อว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกินสองวันแล้วก็จะมีความชัดเจนครับ
ขณะที่ช่วงบ่ายของวันนี้ตำรวจกองบังคับการปราบปรามตำรวจกองบังคับการป้องกันและปราบปราม
การทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปป
ก็จะมีการลงพื้นที่ไปสอบปากคำนายวิเชียนชินวงศ์หรือว่าหัวหน้าวิเชียนครับ
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก
เพื่อนำข้อเท็จจริงทั้งหมดนั้นไปประกอบสำนวนในการสอบสวน
โดยพลตำรวจตรีกระมวลเหรียญราชาผู้บังคับการปปยืนยันนะครับว่า
กรณีคลิปเสียงหลักฐานการติดสินบนเจ้าหน้าที่หายไปเนี่ย
เพราะคดีนี้หากมีเพียงนายวิเชียนหรือว่าหัวหน้าวิเชียน
ยืนยันเพียงคนเดียวก็สามารถเอาผิดได้
ขณะที่แฮสแท็กอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปในโซเชียล

ตอนนี้เป็นการจุดกระแสในโลกโซเชียลไปแล้ว
ล่าสุดมีคนแชร์แฮชแท็กนี้ไปแล้วมากกว่า สี่หมื่น ครั้งทีเดียวนะครับ
คือหลายคนก็เริ่มเป็นกังวลจากกรณีว่า
คลิปเสียงน่าจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
ทำไมถึงมีการลบทำไมถึงหายไป
ทางเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันนะคะว่าถ้ามีพยานบุคคลเนี่ยยังไงก็เอาผิดได้แน่นอน

แล้วก็เรื่องของการสอบปากคำหัวหน้าวิเชียนด้วยนะคะ